ข่าวบันเทิงนี่นะเขาจะต้องบอกว่าพาดหัวต้องปังปังปัวใช่ไหม
มาช่วยพาดหัวกันหน่อยเริ่มคำแรก
นางฟ้าที่แท้ทรูคนจริงไม่พูดเยอะหรือจะเป็นปิดทองหลังพระ

ที่พูดถึงนี้นะคะพูดถึงนางเอกสาวคนสวยคนนี้ค่ะ
คุณอ้ำพัชราภานั่นเองคือไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะคะ
เพราะว่ามันเข้ากับเขาไปหมดเลยนั่นเองนะคะ
นางเอกเบอร์หนึ่งต้องยกให้เธอจริงนะคะ
เพราะว่าต่อให้มีดราม่าถาโถมแค่ไหนแต่แม่ก็คือแม่ค่ะคุณผู้ชม
เคยช่วยเหลือคนอื่นยังไงพี่อ้ำก็ยังส่งต่อความช่วยเหลืออยู่อย่างนั้น
ไม่ได้หยุดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เขาอยู่ที่บ้านนะแต่จะให้ดูภาพนี่
เป็นความช่วยเหลือล่าสุดค่ะที่พี่อ้ำพัชราภาเนี่ย
พร้อมกับข้อความบอกว่าอ้ำขอเป็นส่วนหนึ่งส่งต่อกำลังใจ
แล้วก็ช่วยต่อลมหายใจผ่านทีมแพทย์และพยาบาล
ให้กับโรงพยาบาลเวทการุณรัฐนะคะ
จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้อง
กับสถานการณ์โควิดนะตอนนี้นะคุณผู้ชม
ซึ่งภาพนี้แหละเพจแฟนคลับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อก็มีการเอาไปแชร์ต่อ
และแฟนคลับของพี่อ้ำเนี่ยก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยค่ะ
รวมถึงเข้ามาขอบคุณที่พี่อ้ำให้ความช่วยเหลือทีมแพทย์
แล้วก็คนทั่วไปมาโดยตลอดทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวนั่นเองค่ะ
จริงเนี่ยพี่อ้ำเขาก็มีการช่วยเหลือหลายเคสก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลเท่าไหร่
ค่ะ เออ นะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีราวดีที่เรามานำเสนอแล้วกันนะคะ
ในวงการบันเทิงของเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีดีกว่านะคะ